เพราะว่าวันนี้มันวันที่สิบสามแล้ว
ไม่พูดถึงก็ไม่ได้ไปดูต้นตะเคียนยักษ์กันคุณผู้ชม
ตะเคียนมาอีกแล้วแต่คราวนี้เขาบอกว่า
เป็นต้นตะเคียนขนาดยักษ์ที่ทำยังไงก็ยกไม่ขึ้น
ทำยังไงก็ดึงไม่ไปแล้วจะต้องทำยังไงล่ะ
โอ้ย นี่มันใหญ่มากมันยักษ์ขนาดนี้นี่คือภาพบรรยากาศของการขนย้ายต้นตะเคียนโบราณนะคะ
ที่บ้านทุ่งโป่งตำบลเหล่ายาวจังหวัดลำพูน
ต้นตะเคียนต้นนี้เนี่ยเป็นต้นตะเคียนที่ชาวบ้านเขาพบจมอยู่ในน้ำแม่น้ำลีนะ
ลักษณะเนี่ยเป็นตะเคียนขนาดใหญ่มากมีเส้นรอบวงประมาณสามเมตร
ยาวสิบเก้าเมตรแล้วคุณดูของเส้นไหว้เยอะมาก
คือหลังจากชาวบ้านเนี่ยเขาพบนะฮะเขาก็ทำการนำรถเครนขนาดใหญ่
มายกตะเคียนเพื่อที่จะนำขึ้นฝั่งไงคุณแต่การยกตะเคียนขึ้นฝั่งครั้งนี้
มันเกิดเรื่องแปลกขึ้นเมื่อรถเคลนที่ทำการขนย้ายตะเคียนเนี่ยนะ
ยกต้นตะเคียนเท่าไหร่ก็ยกไม่ขึ้นอะ ทั้งๆที่มันดูแล้วมันก็ไม่น่าจะยกยากอะไรขนาดนั้นนะ โอ้ย
แต่ยกยังไงก็ยกขึ้นรถไม่ได้สักทีถึงแม้ว่าก่อนหน้าที่จะมีการยกตะเคียนเนี่ย
จะมีการเนี่ยค่ะคุณเห็นไหมเขามีเครื่องเส้นไหว้บวงสวงมากราบขอขมากันแล้วก็ตาม
แต่ชาวบ้านเขาก็ว่าทำไมมันยังยกไม่ได้เหมือนกับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ในตะเคียนเนี่ย
ไม่ยอมไปไม่ อนุญาตก็เลยทำให้ยกตะเคียนขึ้นไปบนรถไม่ได้ แล้วอากาศสภาพอากาศแหมมันก็ร้อนระอุไปหมด เออครับ
ทำเอาหลายคนเขาบอกถอดอกถอดใจเหมือนกันนะยกไม่ได้ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเหมือนกัน รออยู่นานแล้ว
รออยู่นานแล้วแต่จู่ก็มีชาวบ้านคนหนึ่งเขามาร่วมพิธีแล้วก็ตะโกนเข้าใส่ท่อนตะเคียนเลยตะโกนออกไปดังกลางวงเลยว่า
ที่นี่อากาศร้อนมากขออัญเชิญเจ้าแม่ตะเคียนทองไปอยู่ที่วัดทุ่งโป่งเพราะอากาศที่นั่นเย็นร่มรื่น
ความเชื่อ ถูกต้องโอ้ยกมือไหว้สาธุสาธุสาธุกันใหญ่
แต่ก็อย่างที่คุณชนะบอกก็เป็นเรื่องราวของ

ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ

เพื่อที่จะให้ผู้ที่มีความเชื่อความศรัทธาได้มา
กราบไหว้ขอพรกันไป

จะได้ไปอนุรักษ์เอาไว้ด้วยเอาไว้ที่วัดดีกว่านะคะ
จะได้ไม่เสียหายผูกกร่อนกันไปเนอะ

คือต้นตะเคียนมันก็เป็นอะไรที่หลักอยู่แล้ว

จะได้พรได้ขอตัวลงตัวเลขจากต้นตะเคียน
เชื่อกันว่ามีนางไม้หรือว่าเจ้าแม่ตะเคียน

ก็คือคอยปกปักรักษาอารักษาคุ้มครองนั่นเอง

แต่ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมดีแล้วกัน